รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เฮ้ยจะไปออกแดดที่ไหนคะ ออกเดท

สิบ เฮ้ย กึดกึด ไปที่
กะว่าจะพาไปเที่ยวอะไทยดาบาลู

ก็ไปห้างไนติงเกลดี

โอ้โหที่มีบันไดเลื่อนแห่งแรกของประเทศไทยเลย

เขาปิดปรับปรุงตลอดชาติ

ปิดบ้าอะไรวันนั้นยังเห็นคนเดินอยู่เลย

สี่อะ นาน โอ้โห

ห้างบางลำพู

เดี๋ยวนี้คนยุคใหม่ต้องไปเที่ยวสยาม นี่

ใช่ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวย่านสยามสแควร์

แล้วที่ไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวย่านสยามสแควร์สำหรับบุคคล
ที่ไหนราคาถูกที่สุด
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้า เฟซบุ๊ก แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง

เชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

นักช็อปของเราคนต่อไปค่ะบอกได้เลยว่า

อุ๊ยตายแล้ว

นะคะร้องเพลงแนวไหนอะคุณค่ะ
ทุ่งโชว์น้ำเสียงให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมค
คงบ่ฮักน้องอย่างจริงใจ สิ่ง

อ้อนไปนอนสักสองปีก่อนดีกว่า เสียง มี โอ้โห นอนเลยค่ะขอบคุณค่ะ

น่าจะเร็วนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ
เรื่องร้องเพลงนี้ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้ว

ชอบในแนวช็อปออนไลน์มากกว่าค่ะ ค่ะ

เสื้อผ้าเครื่องสำอางพวกนี้ค่ะ
เอาล่ะไม่รู้ว่าคำถามของเราจะเข้าทางหรือเปล่านะคะ

คำถามคือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
เชิญเลยครับท่านครับ ส วัสดีอ้าวสวัสดี ครับทุกคน We are not อ้าว
พี่เบิร์ดนครพี่บอลสวัสดี What's up ไอ
โอ้แล้วท่องหนังสือจะไปสอบอะไรนักหนาเนี่ย อุ้ย

นี่เขานักปั้นมือทอง

นี่ไม่ได้เป็นแค่นักปั้นนะคะเคยเป็นดารามาแล้วเคยเล่นหนังมาแล้ว เคยเล่นมาเรื่องอะไร
อะ อำมหิตอำมหิต โหดมาก
แต่ละครก็เคยเล่นค่ะละครก็เคยเล่น เรื่องอะไรฮะ ยะหญิงชิงหมาเกิดยะหญิงชิงหมาเกิด อ๋อ

เป็นผู้ต่อสู้หน่อยเจ้าหญิงนี้ต้องต่อสู้ชีวิตมาก
ไปชิงหมา เกิดแล้ว ใช่ ตอนตอนนี้ขับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยพี่นะงานอดิเรกแล้ว แล้วพี่นุ้ยไปขับวินไปเจอไง

มีชื่อแล้ว ผู้กำกับ ผู้กำกับโชค
นี่ ผู้กำกับโชค
เดี๋ยวแล้วจะมาซื้ออะไรก็ซื้อเลยแล้วก็ไปกัน
เจอที่ไหนล่ะ พี่ไม่อยากดังเหรอไม่อยากเป็นดารากันบ้าง

มาทีไรกูก็รำคาญมึงทุกทีเนี่ยไม่สะกิดก็ดึง

เอาหูเอาหูมาชนกันจะได้ยินได้ไง
สนิทกับเขาจริงเปล่า โอ้ยไม่ต้องตะโกน สน

ได้เดี๋ยวจะแนะนำให้เขาเอาเข้าวงการ
นุ้ยบอกเขาเลยว่าเราชอบ
ได้ได้เออคุณผู้หญิงครับตอนนี้เขาจะเป็น

ไม่เล่น ผมไม่เล่นกับคุณประราชิกอยู่แล้ว เขาชื่อเล่นชื่อ เจ๊ไม่เล่นหรอกไม่ใช่ เดี๋ยว ชื่ออะไรนะ เฮ้ย อะไร
ปราชิก โอ้ย ไอ้ปราชิกนี่เขาไว้สึกพระ นี่พระธุดงค์
ตั้งให้เขานะ พอ จะไปเปลี่ยนก็ไม่ได้แล้ว ไม่รู้พระธุดงค์ไปไหนแล้วเนี่ยหาไม่ เจอ ใครอยากเป็นดารา ฮะ อ๋อคุณ ปราชิกทำไม อ้าว เฮ้ยเฮ้ย เราอยากเราเราอยาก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

โอ้โห นี่ชื่อบริษัทเหรอครับ คนเรา

พามพามพามติวติวติวติว ซาวซาวซาว เด็ก คืออะไรครับเนี่ย อ๋อ

แม้แต่โลงผีอันพังผุก็ไม่อาจจะระบุชื่อเขาได้

สถานที่แห่งนี้เคยเป็นป่าช้าอีกยี่สิบปีผ่านมาเปลี่ยนเป็นเท็กซัส

ถ้าเป็นคนก็คือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์

เสียงปืนคือเสียงสวรรค์ประจำตระกูลของเขา

เขาจึงตัดสินใจก้มลงดูดตัวเอง
พูดเร็ว เขาไม่ ก้มอะไร
เขาจึงตัดสินใจก้มลงดูดน้ำกระเจี๊ยบที่ซื้อมา

นี่ก็เยอะไป นี่พัดอย่าง
อย่างนี้พัดห่าง ๆขอบ ผมเทเดี๋ยวผมผมเท
พี่ก้องขอเชิญ บอกมาไม่ต้องเอาใจ

เท่าไหร่ นะนะทำไมเป็น

พร้อมพร้อมพร้อมพร้อมแสงไฟระยับระยิบ
ไม่ใช่ประหยิบแต่เป็นกุหลาบทิพย์ภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ
โครก ภาพยนตร์เรื่องโจรล้างจาน เฮ้ย
โจรล้างจานทำไมต้องล้างจานอะ

ทีนี้มันถูกเจ้าของร้านกดดันมากกดดัน

ให้กล้องตัดมาหาบ้างนี่มึงตบทิ้งตบขว้างไอ้เบิร์ด
หลายๆที
หนุ่มคนนี้เป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้

เพราะขณะนี้เขาเสียสติไปแล้ว

ในเมื่อเขาทำตาโตเต็มที่เขาค่อยๆหลีตาลง อ่า

ลีลง ลีลง พามพาม

ย่อลง ย่อลงตรง กลางกพาม พาม

ว่าสุดแล้วโว้ย พระเอกมา อะท่านต่อไปครับ

โอเคครับโอเคปะปะพา ติวติว อะไร อะไร เออ ทำไมอะ เดี๋ยวเดี๋ยว นุ้ย โยนถาดมา เดินมาปุ๊บ เหยียบถาด
สนั่น เก็บเพื่อ มึงเก็บเพื่อ
เดี๋ยวมันจะเกะกะจะเดินไม่สะดวก

วางทีแรกเดินมาเหยียบไฟ ไฟ วัวขาหัก

ไปเลยไปเลย โถลง หยิบไปเยอะ ไม่ได้

บริษัทอาชาพระเอกตกม้าตายภูมิใจเสนอ

ที่ไม่เกี่ยวกับอาชงอาชาอะไรเนี่ย เอาใหม่ เอาชื่อมันยิ่งใหญ่นะอาชา พาพาพาพาพาพา บุรุษหนุ่มผู้นี้เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบอยู่ๆเขามายืนเด่นสง่านะ นี่พระ
อกที่ไหนมายืนดึงขนจมูกเล่นน่ะ ยืนเด่นสง่าหน้าที่แห่งนี้ ดูลักษณะการแต่งตัวของเขาน่าจะเป็นอัครมหา
เศษอาหาร เฮ้ยเศรษฐีครับพี่ อ๋อ ครับ หาเศษอาหารกินไปก่อนสะสม เงินเรื่อยๆเดี๋ยวก็รวย อัครมหาเศรษฐีเขามาทำ
พเจ้าผู้ภาคก็ไม่ทราบว่า ชาติอาชา ชาติอาชาใน ชาติอาชาในนี่เขาเป็นใคร

เขาเป็นลูกอัครมหาเศรษฐี
มีเงินจับจ่ายใช้สอยจำนวนเงินถึง หนึ่งพัน ล้านบาท โอ้โห

วันนี้เขาจะไปดินเนอร์กับแฟนสาวของเขา

เดี๋ยวนี่บ้านมันขายของชำเหรอ

เดินตรงไปที่ บี เอ็ม
แล้วก็ตัดสินใจปั่นออกไป

คือเอาเป็นจริงจังจริงจังอะอยากให้เห็นแบบ acting ด้วย

กูเอาเนี่ยเล็กๆตรงนี้ แล้ว เอา อะไรกัน เฮ้ย ไม่ใช่ เหรอเฮ้ย จะเป็นดารามึงเอาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาให้อ่านทำไมอะ บทไหนเนี่ยมันหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ พี่ อะไร บทบท บอกว่าบท บอกว่าบท ผมอ่านตามนี้เลยนะครับ
อ่านี่เป็นพ่อ อ่านี่บท อ่า พ่อบทไป เฮ้ยทำไมบทน้อยจังอะ พ่อมารับเชิญเล่นนิดเดียว

เล่นนิดเดียวพอ พอผมบอกห้า สี่ สาม สองแล้วคุณเดินมาเลยนะฮะ ได้ครับ เรือเชือดไก่

หงยกทัพ เยือนคาร์ดิฟ

ใครครับ
นางเอกแบบโจสิงสือจะขี้เหลก่อนท้ายจะสวย

มันธรรมดาไป ฮะ แบบนี้ไม่ธรรมชาติเหรอฮะ มันอยากมัน ธรรมดาไปมันดูจืดชืดไปมันทำให้มันไม่ธรรมชาติมัน
แข็งๆอะ ให้สนุกหน่อย เจ๊เจ๊อยากจะเพิ่มอะไร โอเคน้องเพิ่มความสนุกนะสนุกสนานหน่อยโอเคห้าสี่สามสอง
เยี่ยมดีดี ดีดีดีหนังมีชี

ชื่นใจ ดี
หงยกถ้ำเยือน

นางเอกนางเอก ดีดีดีดีดี
ว้า สิบล้อ สิบล้อ เสียหลัก

อะไร มาช่วยกันทำบุญทอดพระป่า สร้าง
พระอุโมงค์ อะไรเจ๊ เอาก็เจ๊บอกให้เขาเพิ่มความสนุกไง หนังอะไรเนี่ย มันส

อารมณ์อินไปกับบทนะครับ ใส่อารมณ์ ใส่อารมณ์ด้วย

หน่อย พร้อม ใส่ลมเข้าไปเต็ม
มสอง พระเอก ดำดำดำดำดำดำ เรือ
ไก่ ถูกยก
ครับ เยือนเอาคาเนฟเอานอน

มา เออ สิบล้อ แหกโค้ง

โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ

แต่ตัวอย่างนี้ เออ สิบล้อ เสียหลัก

ผมว่าตัดหัวก็ทิ้งเลยดีกว่า

เอาไปหาอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมความสวยงามให้เขา

แล้วอุปกรณ์เสริมสวยแบบไหนราคา

แค่เสริมสวยหน้าตาคงไม่พอ
น่าจะต้องทำใหม่ทั้งตัวนะครับเนี่ย
และนี่คือคำถามของคุณหนิง
อุปกรณ์เสริมสวยแต่จะมีสินค้าใด
มาให้คุณหนิงเรียงลำดับราคาบ้าง